มาตามกันต่อเลยนะคะ ที่เกริ่นไว้เมื่อช่วงที่แล้วกรณีพิษสุราไปเกิดขึ้นกับหนุ่มคนนี้ค่ะ เป็นชาวจังหวัดแพร่ค่ะ คือติดเหล้าหนักอะค่ะ
ป่วยด้วยจนทำให้ตัวเขาเองเนี่ยเป็นโรคประสาทแล้วก็เกิดสติหลุดขึ้นมาไปเผาบ้านตัวเองอะค่ะ
เนี่ยจุดไฟเผาบ้านตัวเอง ไหม้ไปหมดเลยนะคะ วอดเลยทั้งหลัง
หนำซ้ำยังไม่พอไปฟ้อนรำกลางกองขี้เท่าด้วย เออเนี่ย
คือคนเสื้อดำเกงขาวเนี่ยนะคือคนก่อเหตุ เป็นเจ้าของบ้าน
แล้วก็ไม่ได้สนใจนะว่า เข้าไปยืนอยู่ในนั้นน่ะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ฉีดน้ำดับไฟบ้านตัวเองอยู่อะ
ดูสิเนี่ยค่ะคือเจ้าหน้าที่ดับเพลิงจากเทศบาลตะบนแม่คำมีนะคะ
แล้วก็เทศบาลตะบนหนองม่วงไข่ ก็เร่งฉีดน้ำดับไฟที่ลุกไหม้
บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกทับหนึ่ง อยู่ในตำบลแม่คำมีที่อำเภอเมืองแพร่ค่ะ
ท่ามกลางนายยงยุทธ์อายุสี่สิบสามปีที่เป็นเจ้าของบ้าน
เขาเกิดอาการหลุดไปจุดไฟเผาตัวเองแล้วก็ไปฟ้อนรำอยู่กลางเพลิง
ที่ไหม้บ้านของตัวเองไปเนี่ยนะคะ แล้วดูสิไฟก็ไหม้ไปทั้งหลังเลยอะค่ะ
ลำยังฟ้อนอยู่เลยเนอะสติหลุดอะเดินไปในกองเพลิง
ทำท่าฟ้อนรำอยู่กลางกองขี้เท่าในบ้านของตัวเอง
ไม่ได้สนใจหรอกว่าเจ้าหน้าที่เขาจะฉีดน้ำดับเพลิงอยู่
คือลำแบบไม่สนใจใครเลยนะคะทีนี้ไปสอบถามเพื่อนบ้านนะคะ
เพื่อนบ้านของนายยงยุทธ์ที่ที่อยู่ใกล้ๆกันเขาก็บอกว่า
คือนายยงยุทธ์เนี่ยเขาอยู่บ้านนี้คนเดียว พี่สาวอยู่ที่ลำปาง
ก็สร้างบ้านเอาไว้ให้ค่ะตัวเขาเองเป็นคนชอบดื่มเหล้าเป็นประจำ
จนป่วยเป็นโรคประสาทที่ผ่านมาก็เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสวนปรุงเนี่ย
มาหลายครั้งแล้วค่ะแต่ว่านายยงยุทธ์ก็ยังไม่ยอมเลิกดื่มเหล้าอะนะ
แล้วก็มักจะไปขอเหล้าตามวงเล่าในหมู่บ้านที่เขาดื่มกินกันอยู่
บางครั้งเนี่ยนะคะถือมีดพระไปข่มขู่ชาวบ้านเลย
ไปขอเหล้าเขากินอืมตอนนี้นะกระทั่งเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
นายยงยุทธ์เขาอ้างว่าเขาไปขอดื่มเหล้าจากชาวบ้านเหมือนปกตินี่แหละ
แต่ชาวบ้านไม่ให้ค่ะบอกว่าให้ไปเผาบ้านของตัวเองมาก่อน
ถึงจะให้ดื่มเหล้า โอ้โห ก็ทำตามเลย ค่ะ ท้าไง
ทำไหมคะทำค่ะไปจุดไฟเผาบ้านตัวเองจริงนะคะ
ก็เลยมาก่อเหตุเผาบ้านตัวเองค่ะ อาตำรวจสภเมืองแพร่
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะคะแล้วก็นำตัวนายยงยุทธเนี่ยแหละ
ไปตรวจอาการทางประสาทก่อนแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
ถือว่าโชคดีนะคะไฟไม่ลุกลามไปไหม้บ้านข้างเคียงอะเนาะ
ค่ะ อ่า อย่าทำ อย่าหาทำแบบ นี้นะอืม อย่าหาทำค่ะ